สีชมพูในงานย้อมผ้าสีธรรมชาตินี้ สามารถใช้วัตถุดิบที่ให้สีชมพูเช่นแก่นฝาง
แก่นฝางนี้จะใช้ส่วนแก่นต้นมาทำสีย้อม
โดยขั้นตอนของการเตรียมสีย้อมจากแก่นฝาง
จะต้องนำแก่นฝางมาแช่น้ำทิ้งไว้ก่อนอย่างน้อยหนึ่งคืน
เพื่อให้แก่นฝางคลายตัว
และนำไปต้มเพื่อเป็นการสกัดสีออกมา
ซึ่งใช้เวลาการต้มอาจจะนานถึงหนึ่งชั่วโมง
ให้ได้น้ำสีชมพูออกมา
และนำน้ำสีชมพูที่ได้ไปใช้ย้อม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน